อีกหนึ่งกรณีค่ะเกิดจากหึงโหดเหมือนกัน
ดาบตำรวจใช้ปืนไปยิงกระหน่ำชายที่มาติดพันธรรยา

แล้วก็เมากลับมาไม่เจอภรรยา

แต่ไม่มีใครยอมเปิดประตูนะคะ
โมโหทุบบานเกร็ดชักปืนจุดสามแปดกระหน่ำยิงจนหมดลูกโม่ค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองแม่ห้องศรได้รับแจ้ง
เหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิตภายในห้องเช่าถนนพดุงม่วยต่อ
ตำบลจองคำก็ได้ประสานแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ

ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าบริเวณหน้าผากหนึ่งนัด

และข้าวของภายในห้องก็กระจัดกระจาย
ในที่เกิดเหตุยังพบนางกฤติมาใจเมืองอายุ สามสิบ ปี ยืนนิ่งตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ให้การกับตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยคือดาบตำรวจสมบูรณ์ใจเมือง
ซึ่งเป็นสามีของนางกิติมา
หลังจากที่หลบหนีนะคะก็ได้ถือปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัวที่สภ.เมืองแม่ฮ่องสอน
และก็มีบาดแผลบริเวณนิ้วก้อยด้านขวาเจ้าหน้าที่นั้นควบคุมตัวเอาไว้สอบสวนแล้ว
จากการสอบสวนดาบตำรวจสมบูรณ์ให้การค่ะว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ออกจากบ้านไปดื่มสุรา
พอกลับมาบ้านไม่เจอนางกริติมาและไม่สามารถติดต่อทางมือถือได้
สงสัยว่าน่าจะมาอยู่กับนายทรงชัยผู้ตาย
เพราะว่าตัวเองก็ระแคะระคายว่าทั้งสองน่าจะมีการแอบคบหากันเชิงชู้สาว
จากนั้นก็เลยพกปืนขี่รถจักรยานยนต์และมุ่งหน้าไปที่ห้องเช่าของนายทรงชัย
พบว่าภรรยาอยู่กับนายทรงชัยจริง ก็ตะโกนเรียกให้ทั้งคู่เปิดประตูแต่ไม่มีใครเปิดค่ะ
ตัวเองก็เลยทุบบานเกล็ดบุกเข้าไปในห้อง
และด้วยความโมโหก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงนายทรงชัยจนหมดลูกโม่ก่อนจะบรรจุกระสุนเข้าไปอีกหกนัด

จากนั้นจุดไฟเผาที่นอนในห้อง
อาศัยช่วงชุนละมุนที่ผู้คนแตกตื่นหลบหนีไป
โดยที่ไม่ได้ทำร้ายภรรยาตัวเองแต่อย่างใด
แต่ว่าพอหลบหนีไปแล้วก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมาจึงตัดสินใจมามอบตัวค่ะ
หลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป